ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หลานเขยปืนโหดครับใช้ปืนบุกไปจ่อยิงน้าของเมีย
รัวยิงห้านัดจนน้าของเมียเนี่ยตายที่หน้าบ้านเลยนะฮะเบื้องต้นคาดว่าเป็นการสางปมแค้น
หลังจากที่เคยทะเลาะกันในวงเล่าเมื่อสองปีที่แล้วนะ คือผ่านมาสองปีแล้วด้วย
ผ่านมา สอง ปีแล้วก็ยังก่อเหตุอีกนะครับ เพราะความโกรธแค้นและนี่คือนาทีตอนที่ก่อเหตุภาพวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ

รัวยิงน้าของเมียจนตายคาหน้าบ้านยิงต่อหน้าคนอื่นด้วยนะครับ
แล้วลักษณะการเดินของเขาอะคือเดินมาแบบว่าปกติธรรมดามากเลยนะ
พกปืนเหน็บไว้ที่เอวหยิบปืนออกมาขึ้นลำแล้วรัวยิงจ่อยิงระยะเผาขนครับ
ภาพวงจรปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมตอนหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีครับ
ทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์สี่ห้าหกหนึ่งพระนครศรีอยุธยามาจอดที่หน้าบ้านหลังนี้ครับ
นี่ฮะขับกระบะเข้ามาจอดเสร็จแล้วปั๊บ ลงจากรถแล้วเดินตรงไปที่บ้านพัก น้าของเมีย
เดินตรงไปหานายอนุรักษ์อายุ ห้าสิบ ปี เป็นเจ้าของบ้าน และมีศักดิ์เป็นน้าของเมียคนที่ก่อเหตุนะครับ
นี่ฮะจังหวะที่เขาเดินไปเดินอาดอาดไปเลยครับ
ในขณะที่ผู้ตายยังไม่รู้ตัวนะกำลังคุยกันกับญาติอยู่หน้าบ้านนะครับ
หลังจากนั้นครับตัวของในเขตหรือว่านายมาเลเนี่ย
คนก่อเหตุชักปืนออกจากเอวขึ้นลำจ่อยิงนายอนุรักษ์
จังหวะนี้ฮะ คือหยิบออกมาแล้วขึ้นลำแล้วก็ยิงระยะเผาขนเลยครับอืมนี่
ยิงตรงนี้สองนัดโดยที่นายอนุรักษ์นั้นไม่ทันตั้งตัวนะครับ
ล้มลงกับพื้นแล้วคนก่อเหตุยังไม่หยุดยิงซ้ำอีกสามนัดครับ
ญาติพี่น้องแถวนั้นตกใจกันมาก หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว
ตัวในเขตหลานเขยของบ้านนี้ครับเดินกลับไปขึ้นรถกระบะที่เขาขับมาจอดเอาไว้
ค่ะ พร้อมกับอาวุธปืนในมือสตาร์ทรถแล้วขับหนีออกไปทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับ
ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ จุดเกิดเหตุพบศพนายอนุรักษ์อายุ ห้าสิบ ปีเจ้าของบ้าน
สภาพศพนอนหงายถูกยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มมครับ กระสุนเจาะเข้าที่บริเวณหัวหนึ่งนัด
ท้ายทอยหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดหว่างคิ้วอีกหนึ่งนัด
และบริเวณใบหน้าอีกหนึ่งนัดครับรวมห้านัดเข้าร่างหมดเลยฮะ โอ้โฮค่ะ
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมตกอยู่รวมแล้ว ห้า ปลอก
นอกจากนี้ตรงบานกระจกของบ้านนะครับพบร่องรอยถูกยิงเป็นรูอีกสามจุดด้วย
เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้เอาไว้แล้วครับ สอบสวนทราบว่าในเขต
ก็คือคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะเขามีศักดิ์เป็นหลานเขยของนายอนุรักษ์ผู้ตาย
ช่วงนี้จะมีประเพณีงานบุญศาสตร์เดือนสิบ ตัวของในเขตเนี่ยมาจากนราธิวาส ค่ะ
เพื่อจะมาที่บ้านของเมียคงจะมาร่วมงานบุญด้วยหรือเปล่า อาค่ะ
ไม่แน่ใจว่าบุญได้ทำหรือยังแต่บาปเนี่ยเขาทำไปแล้วฮะ
คือยิงคนตายแบบนี้นะฮะ ปรากฏว่าพอไปดูข้อมูลย้อนหลังครับ
ทั้งสองคนนี้เขาเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้ว
ตัวของหลานเขยกับตัวของน้าเขยเนี่ยนะฮะ มีเรื่องทะเลาะกันในวงเล่า
นี่คือในเขตคนก่อเหตุครับที่เห็นหน้าจอ
ในขณะที่นายอนุรักษ์เดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ
คือเขาโดนยิงอย่างอุกอาจโดยคนใกล้ชิด ต่อมาเมียของในเขตครับ
สอบบรรจุข้าราชการได้ก็ย้ายไปอยู่นราธิวาส
แล้วก็ไม่ได้เจอเจอกันอีกเลยจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ย
ในเขตกลับมาบ้านประเพณีงานบุญศาสตร์เดือนสิบที่พัทลุง
พอเจอหน้านายอนุรักษ์เขาก็เข้าไปยิง
จนน้าของเมียเนี่ยตายอย่างน่าอนาถครับ อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ยอย่างที่คุณคิงเล่าไปอะแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
เขาไม่ได้จะยิงแค่ตัวนายอนุรักษ์คนเดียวนะ
เพราะจังหวะที่เขายิงอนุรักษ์เสร็จเขาเอากระบอกปืนหันไปทางญาติ
อีกคนนึงซึ่งกำลังนั่งคุยกับคนตายอยู่แต่ปืนเนี่ยมันขัดลำกล้องถูกไหมคุณผู้ชม
ครับ ฉะนั้นเนี่ยคือกลายเป็นว่าไม่งั้นอาจจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ทีนี้ไปตามกันหน่อยคุณผู้ชมคะเพราะว่าร่างของคนตายในอนุรักษ์เนี่ย
ญาติเองนำร่างไปบำเพ็ญกุศลนะคะในพื้นที่บ้านเกิดที่วัดตะโหมด
บรรยากาศโศกเศร้าแล้วค่ะทุกคนร้องไห้เสียใจ
โดยเฉพาะลูกชายของนายอนุรักษ์ต้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ
แล้วลูกสาวเนี่ยก็มาจากต่างอำเภอด้วย คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ย
ได้คุยกับพี่ชายของตัวนายอนุรักษ์คนตาย บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
แล้วเชื่อว่าทางตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตั้งใจหรือจงใจก่อเหตุ
เพราะพยายามที่จะสไลด์ปืนตลอดเวลาและอย่างที่ขวัญบอกเมื่อสักครู่
ถ้าปืนไม่ได้ขัดลำกล้องญาติอีกคนนึงที่อยู่ตรงนั้น
อาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ด้วยนะคะ พี่ชายเองเปิดใจถึงมูลเหตุด้วยว่า
น่าจะมาจากปัญหาสองเรื่องก็คือประเด็นแรกเป็นปัญหาที่เด็กหรือลูกในบ้านเนี่ยทะเลาะกัน
แล้วคนตายเนี่ยไปพูดว่ากล่าวตักเตือนแล้วอาจจะไม่ถูกใจตัวคนก่อเหตุหรือเปล่า
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งมาจากปมหึงหวงภรรยาค่ะ ตอนทะเลาะกันเคยมีประวัติใช้ปืนจ่อหัวภรรยาด้วยนะคะ
เวลาใครที่ไปใกล้ชิดกับเมียเขาเนี่ยก็จะหลอนไปเองคิดว่าเมียอาจจะปันใจไปให้ชายอื่นค่ะ
หลักมันน่าจะมีสองสาเหตุแต่สาเหตุจากเริ่มมาจากเด็ก
น่าจะเริ่มจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากเด็ก คือเด็กทะเลาะกันแล้ว เขาว่ายังไงอะก็คือผู้ใหญ่ถือ
ประเด็นหลักคือผู้ต้องหาเนี่ยนะ จะเป็นคนที่เมาแล้วเหมือนกับหลอนนะฮะหลอน
ซึ่งตัวผมเองผมไม่รู้ครับว่าเขาเล่นยาหรือไม่เล่นยา แต่ผมคิดว่าหลอน เพราะเจ้าคิดว่าเมียมีชู้
หึงหวงเมียชอบคิดว่าเมียมีชู้ชอบคิดว่าผู้ชายขึ้นมาขึ้นไปผู้ชายเข้าไปหาเมียอะไรประมาณนี้ฮะ
ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเรานะคุณผู้ชมคะก็ไปคุยกับอดีตภรรยาของตัวนายอนุรักษ์
คืออนุรักษ์เนี่ยเขาเคยมีภรรยาแต่ว่าเลิกร้างกันไป
อดีตภรรยาบอกแบบนี้ว่าแม้จะเลิกกับนายอนุรักษ์อดีตสามีไปร่วม ยี่สิบ ปีก็ตามนะ
แต่ยังคุยกันอยู่ตลอดเพราะอะไรเพราะมีเรื่องของลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะ
รู้สึกเสียใจนะที่ตัวอดีตสามีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้จากฝีมือของญาติด้วยกันเอง
ก่อนหน้านี้อดีตสามีเนี่ยนะคะเคยไปผ่าตัดนะคะมาก่อนด้วย แล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ยได้ไม่กี่วัน
ไม่คิดจริงว่าอดีตสามีจะมาจบชีวิตที่บ้านตัวเองแบบนี้
วันนั้นลูกสาวนี่ยังเล่าให้ฟังเลยว่าพี่ชายของพ่อให้เงินไปซื้อโทรศัพท์นะ
พ่อเนี่ยจะได้มีโทรศัพท์ใช้ ก็เพิ่งจะมีการแอดเฟซบุ๊กกับพ่อได้ไม่นาน
แล้วก็ต้องมารู้ข่าวว่าพ่อถูกยิงตายค่ะ

ของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในคลิปวงจรปิดฮะ
ยืนยันบอกว่ากำลังแชท แล้วก็กำลังเซ็ตโทรศัพท์มือถือให้ผู้ตายอยู่ด้วยนะครับ
ระหว่างนั้นเธอก้มหน้าอยู่พอมีเสียงปืนดังขึ้นเงยหน้าขึ้นมา
ก็เห็นคนก่อเหตุยิงพี่ชายเธอต่อหน้าต่อตา
โดยที่ไม่ได้มีการทะเลาะหรือว่ามีการขึ้นเสียงมีปากมีเสียงอะไรกันเลย
ที่เธอรอดตายบุดหวิดเนี่ยส่วนตัวของเธอนั้นก็คิดว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าเธอได้ห้อยรูปของพ่อตัวเอง
ไว้ติดตัวตลอดเวลาครับ เนี่ยครับ เป็นเหมือนกับล็อก เก็ต เนี่ยค่ะ อืม
ห้อยติดคอเอาไว้ เธอยอมรับว่าเหมือนมีลางบอกเหตุกับเธอหลายครั้ง ค่ะ
คือเธอเนี่ยเป็นคนถือศีลปฏิบัติธรรมและเมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ย
เธอฝันเห็นช้าง เธอก็บอกว่าพอไปดูตำราทำนายฝันแล้วเนี่ย
ทำนายว่าอาจจะเสียบุคคลอันเป็นที่รักแต่ก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นพี่ชายของเธอครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุครับพบว่าเป็นบ้านสองคูหาปลูกติดกัน
คนในบ้านก็จะเป็นเครือญาติกันด้วยนะครับบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมีร่องรอยกระสุนปืน
แล้วบนกระจกประตูหน้าบ้านห้านัด จากการสำรวจภายในบ้านนั้นไม่มีคนอยู่นะฮะ
เนี่ยครับยังมีรูกระสุนอยู่เลยที่กระจกตรงจุดนี้
ขณะเดียวกันครับนักข่าวพยายามสอบถามญาติที่อยู่ในบ้านใกล้กัน
ได้ข้อมูลบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลย
แต่จู่ๆมีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อหลายนัดแต่ไม่มีใครกล้าออกมาครับ
เพื่อนบ้านใกล้เคียงเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอคนก่อเหตุนะ
ก็คือตัวของในเขตหรือว่านายมาเลครับรู้เพียงแค่ว่าอ๋อเขาเป็นเขยบ้านนี้
แต่ไม่ค่อยได้แวะมาที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่
ส่วนคนตายเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
แล้วชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำด้วยครับ
ล่าสุดตำรวจขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
และเบื้องต้นทราบว่าขับรถหลบหนีไปยังอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
ตำรวจคาดว่าหลังก่อเหตุแล้วตัวในเขตที่ก่อเหตุยิงญาติของเมียจนตายเนี่ย
น่าจะขี่รถขับรถเนี่ยขับกลับไปที่นราธิวาส
ทางชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงประสานกับตำรวจภูธรสงขลา
เพื่อตั้งด่านสกัดจับแล้วนะครับ
เดี๋ยวทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
อืม ตามตัวต่อนะคะผู้ก่อเหตุ